อาทิตย์ก่อนเนี่ยค่ะสำหรับรายการเศรษฐีป้ายแดง

อาทิตย์นี้กลับมาแล้วจ้าห้าโมงเย็นเจอกันได้นะคะ

ซุปตาอีกแล้วประกบคุณจ๊ะแล้วนี่
แจ๊คกับจ๊ะเจอกันจากคุณผู้ชมนะคะ

เฮียป้องติดภารกิจถ่ายละคร
เลยให้พี่แจ๊กรีนมาแจมแบบสับแบบใหม่ค่ะคุณผู้ชม

คุยกันมันสนุกมากทั้งเต้นทั้งฟ้อนทั้งลำ

คือเต้นจนหมาที่ร้านกระเจิงไปเลยคุณผู้ชม
ปนี้นะส้มตำโต๊ะแดงเจ๊แดงอะ
ไม่เชื่อใช่ไหมคะว่ามันจะมาฮาร้านแตกขนาดไหน

คือเศรษฐีป้ายแดงอะจ๊ะว่าเป็นอะไรที่

คือสคริปต์เนี่ยที่เขาเขียนมา

แม่ พิธีกรไม่จำเป็นต้องอ่านสคริปต์
เพราะว่าเขาตื่นสคริปต์ให้เราดูแล้ว
หลายคนดูที่บ้านมองว่าพิธีกรเนี่ยสบาย
ไม่เลย อันนี้คือลุยจริง ๆ ร้อนมาก ไม่แต่ว่าจริงๆอะก็คือตั้งใจให้คนดูว่าได้ดูสาระ แม่มาเทปแรกเป็นไงบ้าง ใช่นะคะ ก็ติดตามดูได้นะคะ วันนี้
โมงเย็นนะคะ รับรองว่าสนุกนะคะ แล้วก็ชี้ช่องทางรวยแล้วก็บอกใบ้นิดนึง ตอนที่ไปสัมภาษณ์พี่เจ้า

ปัญหาเรื่องความรัก คือแบบไหนรู้ไหมผัวเก่าตามมาซ้อมถึงร้านน่ะต้องย้ายร้านหนีอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวจะเล่าหมดละไปติดตามดูได้นะคะห้าโมงเย็นกับรายการเศรษฐี